เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

ช่วงเวลานี้นะครับแดดร่มลมตกแล้วนะฮะแต่ละชุมชนเนี่ยก็คือใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องแสดงงานจริงๆแล้ว
จะเห็นว่าแต่ละชุมชนเขาจะต้องเร่งมือเก็บงานในช่วงสุดท้ายให้เสร็จให้ทัน
อย่างเช่นชุมชนที่ผมยืนอยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็คือชุมชนท่าอุเทนนั่นเอง
จะเห็นว่าเขามีการใช้ชักรอกนะครับมาส่งตะเกียงขึ้นไปบนยอดของเรือไฟ
ซึ่งเรือไฟสูงมากๆ ไม่สามารถที่จะขนไปได้ง่ายๆนะครับ ต้องใช้เทคนิคทางด้านของการชักรอกนั่นเองครับ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเวลาไหลเรือไฟแล้วนะครับ
แต่ผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่าวิธีการดูเรือไฟจริงแล้วเขาดูกันอย่างไรว่าลำไหนสวยกว่ากัน
เพราะที่เคยดูจากภาพข่าว แต่ละลำก็สวยเหมือนกันหมด คงต้องยกคำถามนี้ให้กับอาจารย์นิวัฒน์อีกเช่นกันครับ
เรือไฟลำหนึ่งนี่ครับเขาจะออกแบบให้สวยงาม ทีนี้เมื่อออกแบบสวยงามแล้วทีนี้จะใส่อะไรลงไปในเรือไฟ
ครับ อะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอตัวเอง อะไรที่มันเป็นจุดเด่นของประเทศไทยเรา อะไรที่เป็นสิ่งที่คนสนใจประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไป ครับ
การเคลื่อนไหวต่างๆเพราะนั้นเรือไฟบางทีมีการเคลื่อนไหวนะ มีการเคลื่อนไหวด้วยมีการ เช่นปลาเนี่ยขยับปากได้ตรงนี้แล้วก็บางทีก็พ่นไฟพ่นน้ำขึ้นมาสุดแท้แต่นี่ ฮะ ครับ
เป็นเทคนิคเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นประเภทความคิด ส่วนส่วนความสวยงามก็คือ ความสวยงามมาเน้นที่สัดส่วน ครับผม
ในแง่ของศิลปะก็ต้องมองให้มี balance ด้วยอย่างนี้ใช่ ไหมฮะ ครับผม อยู่ตรง นี้ครับ ครับครับเพราะนั้นความสวยงาม
เรือใบลำที่สวยนะครับตะเกียงทุกดวงจะต้องติดเท่านั้นเลยครับ จะจะหลีไม่ได้เลยครับ ทีนี้บางดวงเนี่ยครับบางดวง อืม ครับ
เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะถ้ากรรมการจะส่องกล้องดู
การส่องกล้องด้วย โอ้โห ครับผมเรียกได้ว่าตัดสินกันจริงจังจริง ๆ ส่องกล้องดูครับเพราะฉะนั้น กรรมการทุกคนมีกล้องส่องดูด้วยครับ
ที่เห็นอยู่รายรอบตัวผมตรงนี้นะครับ

จากนั้นครับประเพณีก็ค่อยพัฒนายิ่งใหญ่

กลายเป็นเรือไฟที่ใหญ่แบบมหือมามากนะครับ

เขาจะมีการปล่อยเรือไฟสิบสองนักศัตริย์นะฮะ
ก็เดี๋ยวเรามารอชมภาพบรรยากาศกันครับ
ภาพเรือไฟโบราณแบบนี้น้อยคนจะได้เห็นนะครับ

ทางจังหวัดนครพนมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่

จัดให้มีการแสดงเรือไฟโบราณแบบนี้ครับ
วินไทย
ในเทศกาลออกพรรษาและไหลเรือไฟ
ตอนนี้นะครับการจุดโคมไฟการจุดตะเกียงของลำที่หนึ่งสองสามสี่นะฮะ
อย่างที่เห็นด้านหลังของผมตอนนี้ก็คือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับลำแรกซึ่งมาจากชุมชนนาว่านะครับ
ก็จะถูกลากออกไปกลางลำน้ำโขงแล้วก็จะลอยไหลเรือไฟกันครับ
ใครเช็คขาเก้าอี้ของท่านรัชกาลที่สิบนะครับ
ท่านผู้ใหญ่หมู่เจ็ดกำลังรอการพิจารณา ตอนนี้เราใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ

ดาว่านี่พร้อมแล้วนะครับ
ที่อยู่ด้านหลังผมตอนนี้นะครับตื่นเต้นมากๆนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านกำลังช่วยกันดันเรือไฟของชุมชนตนเองที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ให้ออกไปที่กลางแม่น้ำโขงนะครับ
ไปส่งต่อให้กับเรือลากเพื่อที่จะลากต่อไปนั่นเองครับ
พอได้มาเห็นภาพเรือไฟจริงๆไหลลอยไปตามลำน้ำโขงแล้วมันเป็นภาพที่งดงามจริงๆครับ
ยิ่งได้มาเห็นการเตรียมงานของชาวบ้านกันแล้ว
มันยิ่งรู้สึกว่านี่คืองานที่ยิ่งใหญ่มาก
ผลการตัดสินเรือไฟในปีนี้จะเป็นอย่างไร ทุกคนคงทราบจากข่าวกันไปแล้ว

การแข่งขันกันตามประเพณี
แต่สิ่งที่ชนะใจคนดูทุกคน

ที่ทำให้งานประเพณียิ่งใหญ่ขนาดนี้

อย่างปีนี้ได้เห็นการประดับประดาของบนเรือ

อย่างภาพต่างๆที่ได้เห็น ก็จะบอกว่ายังไงดี
ก็ มันบอกอธิบาย

มันอยู่ในใจว่าเออก็แบบก็

สมเด็จพระบาทสมเด็จพระราชการที่เก้าอะค่ะ

ก็ยังยังอยู่ในใจของประชาชนทุกคนนะคะ

ก็อยากให้เขามาดูสักครั้งหนึ่งนะคะว่า

เพราะว่าการทำงานของแต่ละ

คือเขาก็ตั้งใจทำเต็มที่
ดูแล้วแบบลำบากมากนะ
ประเพณีนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
มีความสำคัญมากเกี่ยวกับประเพณีนะคะ

มีศักยภาพที่ว่าชาวอำเภอนาทมทุกคนต้องมาร่วมทำตะเกียงเรือไฟกัน
เป็นไงครับบรรยากาศปีนี้สนุกคึกคักยังไงบ้างครับ
คึกคักค่ะเพราะว่ามีพี่น้องและก็ชาวเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านต่างจังหวัดเข้ามาเที่ยวงานมากมายค่ะ ค่ะ
ฝากถึงพี่น้องทุกคนนะคะ ขอให้เชิญมาเที่ยวงานไหลเรือไฟนครพนมนะคะ ยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วก็สวยงามสนุกค่ะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ เป็นคนจังหวัดนครพนมนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมรับชมนิทรรศการไหลเรือไฟนะคะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งมีเรือไฟที่สวยที่สุดในโลกค่ะ
และในตอนเย็นที่เป็นประเพณีไหลเรือไฟจริงนะฮะความสวยงามเนี่ยต้องบอกว่าอลังการมากๆ
ถ้าคุณแค่ search ในอินเทอร์เน็ตเห็นรูปคุณอาจจะรู้สึกว่าอะสวยดี
แต่ถ้าคุณได้มาเห็นของจริงปุ๊บคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่ความยิ่งใหญ่ความอลังการเท่านั้น
แต่มันคือการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านจริง
และทุกคนมาด้วยใจจริงมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยความสุขของคนเรามันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการที่เราได้ทำอะไรร่วมกับคนในชุมชน
และสิ่งนั้นมันกลายมาเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่ประทับใจได้มากจริงๆอย่างที่ผมได้มาสัมผัสที่จังหวัดนี้ครับนครพนมครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห ไทยแลนด์
โอ้โหแจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของรางวัลฟรี
ตอบคำถามว่าเรือไฟลำแรกที่เริ่มปล่อยในงานประเพณีไหลเรือไฟมาจากอำเภออะไร
ฟังกติกาให้ดี เข้า Facebook รายการโอ้โหไทยแลนด์ กดไลค์เพจ กดแชร์คำถาม
แล้วตอบคำถามแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ พร้อมติด แฮชแท็ก รายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยเสื้อยืดสองตัวพร้อมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบจำนวนห้ารางวัล
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศสองพัน
ประกาศผลทาง Facebook โอ้โหไทยแลนด์วันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม พศ